ด้วยของหวานกันบ้างนะจ๊ะเป็นขนมถั่วอัดโบราณที่จังหวัดสตูน
ว่ากันว่าขายดิบขายดีสร้างรายได้เป็นหมื่นเลยจ้า

เนี่ยนั่งทำกันหลายคนเลยค่ะ

ไปกันที่บ้านของคุณเจดาเรียยานาอาลีค่ะ
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
คุณเจดาเรียเป็นผู้สืบทอดการทำขนมถั่วอัดโบราณจากคุณแม่
ซึ่งขนมถั่วอัดโบราณเนี่ยชาวบ้านบางที่เขาจะเรียกว่า

จะทำขนมโกยาในเทศกาลสำคัญอย่างเช่นเทศกาลฮารีรายา
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวันสำคัญของทางศาสนาอิสลาม
เห็นหน้าตากันไปแล้วไปดูกระบวนการทำนะคะ
เริ่มต้นจากการนำถั่วเขียวที่ผ่านกระบวนการต้มทำความสะอาด

เอามาผสมกับน้ำตาลเล็กน้อยจากนั้น

นี่นะคะเป็นพิมพ์คล้ายพิมพ์ขนมไข่แบบนี้แหละค่ะ
ให้แน่นเลยนะจากนั้นก็เคาะออกมามันก็จะได้เป็นก้อนสวยแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะเอาไปย่างด้วยเตาอังโล่นะเป็นเตาถ่านนะคะ
ค่อยให้มันเนี่ยไล่ความชื้นออกไปจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมของถั่วแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ออกมาเป็นหน้าตาลักษณะเป็นขนมสีสันสวยแบบนี้
เก็บกินไว้ได้เป็นเดือนเดือนเลยนะคะแล้วถามว่ารสชาติมันเป็นไงอะ
คุณลองจินตนาการถั่วผสมกับน้ำตาลมันก็จะมันหวานใช่ไหม มันละ
แล้วขนมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือขนมปาการังเป็นยาวเส้นแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งคือขนมเขาควายอ่าเนี่ยขนมเขาควายนะ
เขาทำขายแบบนี้บอกเลยว่ายอดขายดีมากโดยเฉพาะขนมถั่วอัดเนี่ยทำครั้งนึงเนี่ยนะใช้ถั่วถึงสามสิบกิโลกรัม
ขายดิบขายดีเขาก็แพ็กถุงขายแบบนี้ให้คนในพื้นที่

ถุงละสามสิบบาทเองอะเออนะแล้วมีขนมอีกมากมายหลากหลายเลยค่ะ
คุณเจเดเรียบอกว่ามีรายได้จากการขายขนมถั่วอัดและขนมต่างๆแบบนี้ ในช่วงเทศกาลฮารีรายาหนึ่งปีมีสองครั้ง
ก็คือขายเฉพาะเทศกาลเท่านั้นครั้งหนึ่งที่ทำเนี่ยขายได้ประมาณ สองหมื่น บาท ถ้าสองครั้งต่อปีก็ราวๆ ห้าหมื่น บาท
อันนี้พูดถึงเรื่องของการทำมาหากินนะมูลค่าของเงินเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าคุณค่าของการได้ทำอาหารโบราณให้คนรุ่นใหม่ได้ทาน
มีโอกาสนะอยากลองอะนะคะ
อร่อย แล้วน่าจะดีกับการทานไปพร้อมกับชาหรือกาแฟร้อน
ถูกต้องเลยขนมปากการังน่ากินจัง น่ากินน่ากินแต่